บันนะครับคนต่างประเทศนะครับ

น่าค้นหาเยอะยังอยู่
ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ครับคุณผู้ ชมครับครับ
ในพื้นที่ของอำเภอเชียงดาว
ชาวบ้านเขามีวิธีการ

ทำเป็นคือวิถีชุมชนเป็นดั้งเดิม
เขาเรียกกันว่าการเผาเครื่องยาร้อน

เป็นการปรับสมดุลของธาตุในร่างกาย นะครับ นี่ เหรอ

เป็นพื้นที่อยู่ในภายในสำนักสงฆ์ดอยหลวงเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
มีชาวบ้านให้ความสนใจกับการรักษาอาการเจ็บป่วยแบบแพทย์แผนไทย
โดยใช้วิธีเผายาสมุนไพรบนหน้าท้องหรือว่าเผาเครื่องยาร้อนนะครับ
เพื่อรักษาอาการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับเลือดลมและช่องท้อง
หรืออาการที่ชาวบ้านเชื่อว่าไฟธาตุทั้งสี่ในร่างกายผิดปกติครับ
นางวารินภูลสินโชคฮิรันอายุ หกสิบสาม ปี

ผู้ให้การรักษาด้วยสมุนไพรก็เล่าว่า
การรักษาแบบนี้เป็นศาสตร์โบราณที่มีมานานกว่าร้อยปีแล้วครับผม
เป็นการใช้ไฟเย็นปรับธาตุในร่างกายให้เกิดความสมดุล
โดยนำยาสมุนไพรพื้นบ้านอย่างขิงคาตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ
และสมุนไพรอีกหลายชนิดมาต้มและผสมให้เข้ากัน
จากนั้นก็นำผ้ามารองที่หน้าท้อง
แล้วนำสมุนไพรมาวางไว้ที่ผ้านะครับ
ก่อนจะนำผ้ามาคลุมทับสมุนไพรอีกขั้นนะครับ
แล้วก็เป็นสมุนไพรอีกชั้นนะครับผมแล้วก็ใช้แอลกอฮอลลาดลงไป
ก่อนจุดไฟเผานานประมาณ หนึ่งถึงสาม นาที
ทำติดต่อกันสองครั้งจึงเสร็จสิ้นการรักษา

ซึ่งชาวบ้านก็มาลองรักษาด้วยวิธีนี้
บอกว่าหลังเผายาแล้วนะครับ
รู้สึกว่าตัวยาจะซึมเข้าไปในผิวหนัง
ทำให้รู้สึกสบายมากขึ้นเลยทีเดียวครับ
สำหรับการรักษาแบบนี้นางวารินบอกว่า
ได้ศึกษามาจากตำราแพทย์แผนไทย
รับรองโดยกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก
โดยมีโอกาสรักษาให้พระสงฆ์และเนร

ซึ่งหากเป็นพระสงฆ์และเนรจะรักษาฟรี

เพราะเงินที่ได้มาก็จะนำไปทำบุญสร้างกุศลต่อไป
ซึ่งปกติแล้วจะเปิดให้บริการรักษาอยู่ที่บ้านเกิดในอำเภอหนองปลือ

จึงเปิดให้บริการรักษาไปพร้อมกันด้วย
โอ้โหเป็นวิธีการโบราณนะครับ

เห็นแต่คนแก่คนเท่าแล้วว่ามันต้องมีการเผาแบบนี้แบบนี้
แต่ผมไม่เคยเห็นกับตาแบบนี้นะครับแบบสดแบบนี้
ก็มีความแปลกดีนะครับ